พาไปที่เมืองมะขามหวานเพชรบูรณ์กันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
เหลือมอยากกินห่านเนี่ยโอ้โหท้องป่องแบบนี้สุดท้ายจะหนีผ่านช่องกำแพงอะ
หนีไม่ได้ติดท้อง
เชียนะ เหลือมกินแพงทั้งนั้น
ขามันแทงออกมาเนี่ย แล้วเนี่ยเห็นไหมเหลือมกินห่านกินแพงใช่ไหม ใช่

เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่แปดหกเก้าหมู่ที่เจ็ด
บ้านเทพนิมิตรโครงการสองตำบลบึงสามพัน

เหลือมเนี่ยมันเข้าไปกินห่านนี่แหละค่ะเห็นไหม

จังหวะนี้ค่ะพยายามเลื้อยออกไป
หนีไปสุดท้ายมันติดกับกำแพงแบบนั้น

เคยเห็นแต่หมาคอติดลูกกรงนะ

มีการวัดขนาดดูความยาวกว่าสองเมตร
น้ำหนักสักประมาณห้ากิโลกรัม
จากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยเนี่ยต้องขย่อนออกมาเงี้ยขย่อนใช่ไหม เออขย่อนออกมาใช่ไหมคะแล้ว ขย่อนขย่อน
ใช้เวลาอยู่สักประมาณสามสิบนาที

สุดท้ายเจ้าของบ้านบอกว่าคือ
หน้านี้หานแล้วก็แมวที่เลี้ยงไว้เริ่มหายไปทีละตัวสองตัว
คาดว่าเหลือมตัวนี้ที่มันแอบเอาไปไม่พลาดนะคะ
เรื่องของเลขที่บ้านและความยาวงูก็เป็นสิ่งที่หลายคนโฟกัสค่ะ อืม